ตามติดชีวิตลุงพลกันหน่อยแยกประเด็นก่อน

ผมแยกประเด็นก่อนจะได้ฟังกันง่ายว่าจะเอาประเด็นอะไรบ้าง
ประเด็นกรณีทนายตั้มจะลงพื้นที่บ้านกกอกไปเจอลุงพล
นัดกับลุงพลไว้แล้ววันจันนี้เดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปเจอ
ประเด็นที่สองกรณีชาวบ้านแล้วก็แม่ของน้องชมพู่ออกมาเคลื่อนไหว
ก็เรียกร้องทางจังหวัดแล้วก็ทางพื้นที่ให้ดูแลหน่อย
เรื่องของยูทูปเบอร์ที่คุกคามชีวิตชาวบ้านไม่เลิก
ใช่ ค่ะ อันนี้แม่ชมพู่บอก นะครับประเด็นที่สาม
ผู้ว่าก็มีการสั่งให้มีสอบยูทูปเบอร์ด้วย
และอีกอย่างคือการป้องกันโรคโควิดสิบเก้าระบาดในพื้นที่
เพราะมีคนนอกพื้นที่มาในหมู่บ้านกกอกเยอะ

เพราะว่าสำนักงานอยู่ที่สมุทรสาครไง
แล้วถ้ามาอยู่ที่บ้านกอกต้องกักตัวอะไรหรือเปล่า

เจ้าหน้าที่ป่าไม้เตรียมเข้าตรวจพื้นที่การสร้างวังพญานาค
วังเชตุพลยานพ่อองค์ปู่ยศสุวรรณคา
อันนี้ว่าเป็นที่ของป่าไม้หรือเปล่า
ประเด็นที่ห้าลุงพลบอกว่ายังไม่เคยบวชเรียนมาก่อน
ผัดผ่อนมาหลายครั้งคราวนี้พระอาจารย์พลท่านชวน
ศีลแปดนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมสำนักสงภูเหลือง

เพราะว่ามีคนมาร้องไทยรัฐว่าลุงพลจ้างลุงพลรีวิว

เรื่องงานอีกนะฮะผมเอาประเด็นนี้ก่อน
ประเด็นการที่จะนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรม
ในช่วงเวลานี้ที่หลายคนก็มองโอ้โหมรสุมก็เข้าลุงพลหลายเรื่องนะนะครับ
เมื่อวานนี้ลุงพลนะฮะก็ยังคงให้ข้อมูลกับสื่อเหมือนเดิมบอก
บอกถึงความตั้งใจที่จะนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดปฏิบัติธรรม
โดยบอกว่าอยากทำมานานแล้วล่ะนะครับแล้วก็ยังไม่เคยบวช
ผ่อนมานานแล้วประกอบกับช่วงนี้
ได้มีโอกาสรู้จักกับพระอาจารย์พลแห่งวัดดานพระอินทร์

และด้วยอะไรหลายอย่างที่ก่อนหน้านี้มันยังไม่ลงตัว
แต่มาถึงตอนนี้แล้วตั้งใจแล้วจะไปปฏิบัติธรรม
หลังจากได้พบกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม
ที่นัดกันวันจันทร์หน้านะครับ
คือนัดกันวันจันทร์หน้ากับทนายตั้ม
เสร็จแล้วหลังจากที่ทนายตั้มลงพื้นที่มาพูดคุยมาสำรวจตรวจสอบ
มารับฟังข้อมูลเรียบร้อยทำธุระกับทนายตั้มเสร็จแล้ว
อาทิตย์หน้านี่แหละก็จะนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมแล้ว
ฟังเสียงของลุงพลหน่อยนะฮะในประเด็นนี้ครับ
ตั้งใจมานานแล้วครับการถือศิลป์แปด
ผมก็อยากหาช่วงจังหวะหนึ่ง ถือศิลป์แปดบ้าง
เพราะว่าผมเองก็ยังไม่เคยบวชนะครับ
เกี่ยวข้องกับที่ทางพระพลให้ให้ข่าวเมื่อวานไหมคะ
ว่าจริงก็อยากจะแนะนำแล้วก็เชิญชวนให้ลุงพลบวชด้วย

พระอาจารย์พลท่านแนะนำตั้งแต่ผมรู้จักท่านครั้งแรก
แต่ว่าเนื่องด้วยทุกอย่างมันยังไม่ถึงเวลา
ซึ่งตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วผม
ผมเชื่อว่ามันถึงเวลาเลยที่ผมต้องถือศีลแปดบ้างครับ
ลุงพลก็บอกว่าครั้งนี้มันถึงเวลาแล้วที่ผมต้องถือศีลแปดนะครับ
เพราะว่าผมผัดผ่อนเรื่อยมาเลย
แล้วก็ขอเชิญชวนและยินดีหากท่านใดจะมาร่วมถือศีลในครั้งนี้ด้วย
ลุงพลบอกแบบนี้นะครับ
ส่วนที่ทนายตั้มจะมาที่บ้านกกอกในสัปดาห์หน้านั้นตามนัดหมายกับลุงพล
บอกว่าพร้อมแล้วล่ะที่จะลงพื้นที่นัดหมายกับลุงพลในวันจันนี้
ว่าจะเดินทางไปบ้านกกอกเพื่อไปตรวจสอบหลักฐานพยานแวดล้อม

การได้พูดคุยกับลุงพลแบบตัวเป็นๆน่าจะดีกว่าทางโทรศัพท์
ผมก็เป็นเหมือนกันทุกคนแหละครับเหมือนกับทุกคนแหละครับ

ว่าทำไมหลายครั้งในการให้สัมภาษณ์ออกสื่อ
ลุงพลถึงพูดไม่ตรงกันบ่อย
เดี๋ยวผมจะไปถามลุงพลเองนะครับแล้วก็นัดกันไว้
แต่ทีนี้ก็มีความกังวลว่าสำนักงานทนายความ

แล้วทนายตั้มจะมาที่บ้านกอกได้ไหม
อันนี้แม่ของน้องชมพู่
ก็ให้สัมภาษณ์สื่อแสดงความกังวลเหมือนกันว่า
ถ้าเกิดว่ามาถึงแล้วต้องกักตัว สิบสี่ วันหรือเปล่า

แล้วก็สองเป็นคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยง
สีแดงก่ำสีแดงเข้มเลยนะครับ
ห้าจังหวัดนะฮะอย่างสมุทรสาคร
ชมบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะนะ
แต่ว่าเรื่องนี้ลุงพลก็บอกว่า

ว่าทนายตั้มเขาอยู่สำนักงานที่สมุทรสาครหรือเปล่า
หรือว่าตอนนี้เขาพักอยู่ที่อื่น

ใช่แต่ลุงพลบอกนี่เดี๋ยวจะให้ทนายตั้มไปพักที่สกลนคร
มันจะใกล้กว่าด้วยแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องค้างที่บ้านกอก
แต่ถ้าไปสกลนครต้องถูกกักตัวที่ สกลนครหรือเปล่า แล้วชาวสกลจะ ว่า

ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะ
บอกว่าใครที่มาจากนอกพื้นที่จะเข้าบ้านกกอกยังไงก็ตาม

เรื่องของการถือศีลแปด กับเรื่องของทนายตั้มอะ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่ย้อนกลับไปกับเหตุการณ์ที่ลุงพลเนี่ย

แล้วก็ทางผู้สึกข่าวอย่างคุณฟ้านายนพัฒน์ปรานีตพลกรังของอมรินทีวีเขา
เดินทางไปสพกกตูมนะฮะเขาก็ไปแจ้งความไว้แล้วตั้งแต่ครั้งแรก
และทีนี้เขาไปแจ้งความอีกครั้งเพื่อให้ดำเนินคดีกับลุงพล
ฐานพยายามชิงทรัพย์ ชิงอะไร ค่ะ
เขาบอกว่าก็มาแจ้งความเพิ่มเติมเพราะได้ปรึกษากับทีมกฎหมายแล้ว
เห็นว่าคู่กรณีพยายามที่จะแย่งไมค์ไมค์เนี่ย
มีมูลค่าประมาณ สองหมื่น บาท เมื่อไม่ให้ไมค์
ก็เลยถูกทุบหลังสองครั้ง แล้วก็เหมือนปรีเข้ามาทำร้ายร่างกาย ทำให้ตอนนี้นะฮะมีการแจ้งความลุงพลรวมสามข้อหาและหนึ่งทำร้ายร่างกาย อืม ค่ะ
ชิงทรัพย์เนี่ยลุงพลว่าไงลุงพลก็บอก
ก็แล้วแต่แล้วแต่ให้ตำรวจดำเนินไป

พญานาคแล้วก็การก่อสร้างในพื้นที่ป่าไม้หรือเปล่า

เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
ได้เดินทางไปที่กองบัญชาการปราบปราม
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพื่อแจ้งความเอาผิดกับนายชัยพลวิพากับพวก
ตามความผิดพรบป่าสงวน

สิ่งปลูกสร้างอื่นในพื้นที่ป่าสงวนดงภูพานจังหวัดมุกดาหารนะครับ
แล้วก็มีการนำแผนที่พิกัดการก่อสร้างพญานาคมาประกอบการแจ้งความด้วยนะฮะ
นายอาชียะบอกว่าที่ดินป่าสงวนคือห้ามเปลี่ยนมือ
แต่ว่านายชัยพลให้สัมภาษณ์ว่าซื้อต่อที่ดินตรงนี้มาในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท

ที่ดินทุกแปลงในหมู่บ้านกกอกเป็นป่าสงวนไม่มีเอกสารสิทธิ์
ให้อาศัยหรือทำการเกษตรสำหรับชาวบ้านที่อยู่ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เท่านั้น
นะครับคุณแล้วดูพญานาคใหญ่นะ
พญานาคองค์นี้คุณ คือสูงกี่เมตร สูง
เมตรส่วนหัวนะส่วนตัวสูงสามเมตรคุณ
แต่ว่าใต้ดินลงไปอีกเจ็ดเมตรเพื่อทำเป็นฐาน
แล้วก็ความยาวตั้งแต่หัวจะหลดหางสี่สิบสี่เมตร

แต่ทีนี้เรื่องของตัวองค์พญานาคก็แล้วแต่การก่อสร้างไป
แต่ว่าถ้าปลูกสร้างในที่ดินที่ผิดกฎหมาย

ก็เอาเรื่องนี้ไปแจ้งความไว้นะครับ

นายชัยพลเข้าอาศัยในปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ซื้อที่ดินเพิ่มมาก่อสร้างพญานาค

หากเกิดอันตรายไม่มีใครรับผิดชอบเรื่องนี้ได้นะ
แล้วก็ยังสร้างความงมงายเอาความเชื่อความศรัทธา

ซึ่งตำรวจก็บอกว่าจะได้นำเอกสารที่นายอาชียะ
นำมามอบให้ไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน

ก็จะออกหมายเรียกนายชัยพลมาพบแล้วก็ดำเนินคดีนะครับ

ลุงพลก็บอกว่าผมไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงนี้
เป็นพื้นที่ของอุทยานภูผายนหรือว่าพื้นที่ป่าสงวน
แต่ว่าตอนนี้ลุงพลประสานผู้ใหญ่ที่เคารพ

ทีนี้ก็เลยถามไงว่าลุงพลถามจริงเถอะ
รู้สึกกังวลไหมหลังจากที่นายอัจฉริยะมาจัดการ
จะจะจะมีการเอาผิดเรื่องนี้
ลุงพลบอกว่าเอาจริงนะไม่ได้รู้สึกกังวล
ไม่ได้รู้สึกกลัวว่าจะถูกสั่งให้หยุดการสร้างพญานาค

ผมก็ไม่รู้นะพื้นที่มันเป็นอุทยานภูผายน

คือตอนนี้เราก็ได้ติดต่อทางผู้หลักผู้ใหญ่ท่านให้ทำ
ครับ อืมผู้หลักผู้ใหญ่หมายถึงว่าเป็น

กังวลไหมคะว่ามาถึงขนาดนี้อะ

ยกเลิกยุติก่อสร้างหรือยังไงคะ
อันนี้ก็ต้องคอยดูไปก่อนนะครับครับ
กลัวไหมคะว่าจะโดนยกไปเหมือนแม่สรพี
ผมคงไม่กังวลขนาดนั้นครับ

ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าสร้างต่อไม่ได้แล้วเกิดว่าจะต้องมีการลื้อถอน
อย่างที่บอกไงคือพญานาคแต่ละเกล็ดที่ปั้นนี่คือเขาปั้นสดนะ
มันไม่สามารถยกแล้วย้ายไปตั้งที่อื่นได้

จริงแล้วคนจะสร้างพญานาคไม่ต้องใช้หรอกนะ
บุญญาบารมีมีแค่เงินกับช่างก็พอ
คนสร้างพญานาคได้ต้องมีบุญบารมี

ก็มีหมอดูที่เขาออกมาบอกว่าลุงพลอาจจะบารมีไม่ถึงอะไรอย่างนี้นะฮะ
สำหรับพื้นที่ก่อสร้างวังพญานาคที่ถูกแจ้งความดำเนินคดี
ผมขอบอกพี่กัดหน่อยนะฮะก็คืออยู่ในพื้นที่บ้านกกอกแล้วนะครับ
ลักษณะพื้นที่ก่อสร้างด้านหน้าอยู่ติดกับถนนกกอกเตางอย

พื้นที่ดังกล่าวมีความยาวด้านหน้าเนี่ย
ก็คือประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เมตร
แล้วก็ลึกเข้าไปชนกับลำห้วยประมาณสี่สิบเมตรเศษ
ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังติดกับลำห้วยบุง
อีกด้านติดกับบ้านลุงพล
ก็เป็นจุดพิกัดนี้แต่ยังไงก็ตามนะครับ
ล่าสุดทางด้านของเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงาน
สำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้เจ็ดขอนแก่น
นายวีระสายแก้วเปิดเผยนะครับว่า
จากข้อมูลเบื้องต้นหมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมเนี่ย
อยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูพาล
แต่สำหรับพื้นที่ที่ใช้ในการก่อสร้างวังพญานาค
ตามที่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับลุงพลนี้
จะเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
ซึ่งลุงพลไม่ได้มีสิทธิ์ถือครองที่ดินตามมติ
ของคณะรัฐมนตรีเมื่อปีสี่หนึ่งหรือไม่นั้น

ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะลงพื้นที่

และเอกสารที่เกี่ยวข้องกับที่ดินแปลงดังกล่าวในเร็ววันนี้

สัปดาห์หน้าคงมีความเคลื่อนไหวในการตรวจสอบพื้นที่ดิน
ก่อสร้างพญานาคนี้ด้วยนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่คุณอาริยาเกริ่นไว้
เรื่องของการรีวิวสินค้าไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องของการรีวิวนี้
ทางฝั่งผู้เสียหายที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนจ้าง
คุณลุงพลเนี่ยแต่ว่าลุงพลยังไม่รีวิวสินค้าให้

คือบอกแบบนี้บอกว่าตัวคุณพีกับเพื่อนเนี่ย
ทำธุรกิจขายเครื่องฟอกอากาศคุณผู้ชม
เขาก็จะมีการจ้างพวกคนที่ดังในโลกโซเชียลให้รีวิวให้

นี่ติดต่อลุงพลตั้งแต่เดือนกันยาปีที่แล้วแล้วนะ
ผ่านการประสานของป้าแตนบอกว่าให้ช่วยรีวิวผ่านเพจหน่อยเนี่ย
แล้วเขาก็เอาหลักฐานเป็นอินบ็อกซ์
บอกว่าจ้างไป ห้าหมื่น บาท ป้ายแบนเนอร์ให้ติดที่บ้าน ครับ
แล้วก็ให้เครื่องฟอกอากาศ สองหมื่น บาทให้ฟรีเลยนะ

เพื่อให้เอาเครื่องนี้มารีวิวหน่อย
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าขายได้นะสมมุติขายได้พันเครื่องเนี่ย
นี่เอาฟังคุณพีที่บอกว่าตอนนี้เป็นผู้เสียหายหน่อยค่ะ
กดกดลงครับตรงนั้นครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่แผงหม้อน้ำนะฮะ พี่พี่จ้าง เงินเอ่อ

เงินห้าหมื่นเนาะแล้วก็มีค่าเปอร์เซ็นต์จากเครื่อง
ค่าเปอร์เซ็นต์เครื่องที่พี่ให้เขา
อ๋อถ้าเขาไลฟ์สดขายได้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ให้เขา ใช่ใช่
ใช่แต่เงินสดก็คือพี่จ่ายวันที่พี่ว่าจ้างเลย
ก็คือเราเราเจอกันแล้วก็คือจ่ายเงินเลยณวันนั้นเลย
เงื่อนไขของเราตอนแรกนะคะคือให้ลุงใช้จริง
แล้วลุงก็ช่วยโปรโมทให้เราหน่อย
เฟซบุ๊กเพจของลุง
คือลุงจะลงตอนไหนก็ได้เราเป็นสัญญาใจของเรา
ลุงบอกกับเราว่าลุงจะ
เหมือนกับลุงจะช่วยเราโปรโมท
ก็คือจะลงแต่เราก็
คือเราไม่ได้ให้ลุงพิมพ์หรืออะไรนะคะ
เพราะว่าทางทีมงานของเราพิมพ์ให้ลุงเรียบร้อย

ให้ลุงแค่โพสต์แต่ลุงก็เงียบ
คุณผู้ชมคะเขาใช้คำว่าสัญญาใจนะทีนี้พอจ่ายตังค่าจ้างห้าหมื่นไปแล้วหลายวัน
ก็ยังไม่รีวิวทีนี้สุดท้าย
ทางคุณพีก็ไปที่บ้านลุงพลเอาเครื่องฟอกอากาศไปให้
แล้วไลฟ์ด้วยตั้งแต่เดือนกันยายน
จนถึงตอนนี้มันผ่านไปตั้งกี่เดือนแล้วล่ะสี่เดือนแล้ว
ยังไม่มีการโพสต์หรือว่ารีวิวอะไรเพิ่มเติมเลย
พอทักไปก็ไม่มีการตอบรับ
ทีนี้คุณพีเห็นว่าเธอเป็นผู้ว่าจ้าง

รวมมูลค่าของที่ไปให้รวมถึงการเดินทางไปหา

สองแสนแล้วก่อนหน้านี้เคยจ้างคนดังในโซเชียลรีวิว

คุณพีก็เลยบอกว่าแหมไอ้สัญญาใจ
พอมาพูดถึงวันนี้มันก็เจ็บปวดเหมือนกันนะ
เพราะว่าไม่ได้มีสัญญาเป็นลายลักษณอักษร
แต่มีพยานมีรูปถ่ายเป็นหลักฐานเอาไว้
แล้วก็ถามคุณพีคุณพีจะเอาตังค์คืนจากลุงพลไหม
คุณพีบอกว่าไม่แต่อยากให้ลุงพลมีความรับผิดชอบ
รับค่าจ้างไปแล้วรีวิวเครื่องฟอกอากาศให้หน่อย
หลังจากมีชาวบ้านกกอกแล้วก็ทางแม่ชมพู่

บอกว่าถูกคุกคามปั่นป่วนนะฮะแม่ชมพู่บอกว่า
แม่เปิดร้านขายผ้าก็มาหาว่าแม่ขายแพง
แล้วก็โอ้โหด่าแม่อะไรอย่างนี้นะฮะ
เรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเขาว่าไงฮะ
นายวีรชัยนาคมาศนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร

แล้วก็ได้ประสานไปยังป้องกันจังหวัดมุกดาหารให้มาตรวจสอบ
แล้วก็ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนที่เดือดร้อน
คือสองเรื่องด้วยกันคือเรื่องหนึ่งคือการคุกคาม
และความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในพื้นที่
ตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
ก็มีทั้งประหลัดตำรวจแล้วก็สาธารณสุขเข้ามาดูแลแล้วนะ

ใช่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ประชาชนจะเดินทางเข้ามาในพื้นที่มุกดาหาร
ที่จะเข้ามาเที่ยวก็ได้นะฮะใช่ค่ะก็คือตอนนี้มีการตั้งด่าน
ตรวจคัดกรองโควิดทุกคนตามประกาศของจังหวัดเลย
ก็คือมีมาตรการตรงนี้เข้มงวดยังไม่ได้มีการ
การป้องกันการระบาดโควิดด้วยนะฮะ